บ้าเนี่ยคุณผู้ชมเราเห็นมานักต่อนักแล้วลูกติดยาทำร้ายพ่อแม่ อ่า
พ่อติดยาทำร้ายลูกกับเมีย บ้านนี้ครับติดทั้งลูกทั้งพ่อทั้งแม่เลยฮะ
เออแล้วต้องไปงัดตู้เติมเงินอะนี่วงจรปิดจับวินาทีที่ผู้ก่อเหตุนี่
มีบอมหรือว่านายสิทธิชัยอายุยี่สิบเอ็ดปี มีนิดหรือว่านางสาวพิมพรอายุสามสิบ
ปี แล้วก็มีเยาวชนชายอายุ สิบเจ็ด ปี ซึ่งคนนี้เยาวชนคนนี้เป็นลูกติดของนาง
สาวพิมพรครับ ตำรวจสภบ้านดุงจับกลุ่มทั้งสามคนพร้อมของกลางก็คืออุปกรณ์
ตอนที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยไปตอนคืนนี้นะไปงัดตู้เติมเงินครับ
แล้วก็มีทั้งของกลางเป็นอุปกรณ์งัดแงะทั้ง
มีมอเตอร์ไซค์อีกสองคันที่ทั้งสามคนขับตระเวนไปงัดตู้เติมเงิน
ก่อนจะมาจับกลุ่มทั้งสามคนเนี่ยช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะคุณผู้ชม

เขาร้องเรียนว่าถูกคนร้ายตระเวนงัดตู้เติมเงิน

ชุดสืบสวนก็เลยออกตรวจสอบที่เกิดเหตุและกล้องวงจรปิด
จนเจอภาพไอ้เมื่อสักครู่เนี่ยคุณผู้ชมจนทราบว่าคนร้ายเป็นชายสองหญิงหนึ่งแล้วก็มีหนึ่งในนั้นเป็นเยาวชน
ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสองคันไปงัดตู้ตามร้านค้า
มีร้านค้าที่บ้านนาโฮงนะครับตำบลบ้านดุง หนึ่ง
ในคนร้ายซึ่งเป็นคนก่อเหตุเนี่ยคือนายสิทธิชัยหรือว่าบอม
ตำรวจเนี่ยจำได้ดีเลยนะ เอาทำไมล่ะบอมก็เคยโดนคดีมาก่อนครับ แมน มันได้งัดเอาเงินออกไปไปครับเนี่ยมันเอาเงินออกไปไป
ทีนี้ก็ง่ายเลยสืบหาตัวง่ายเลยจนไปพบ
แล้วก็เข้าจับกลุ่มนำตัวไปค้นที่บ้านพัก
เจออุปกรณ์ที่ใช้ก่อเหตุงัดตู้และของกลางจำนวนมากเลย
อย่างที่บอกครับคุณผู้ชมสามคนนะติดยาทุกคนครับ
เสพคนละสามสี่เม็ดต่อวัน
แล้วก็เอาเงินที่ได้ไปใช้จ่ายประจำวัน
พอวันไหนไม่มีเงินใช้ก็นี่แหละฮะไปตระเวนงัดตู้เติมเงิน
ตำรวจคุมตัวทั้งสามคนไปชี้จุดที่ก่อเหตุครับ
ก่อนจะคุมตัวส่งดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์
เสพและมียาเสพติดต่อไปครับ